คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
ในพงศ์วัยหกสิบปีที่ก่อเหตุตามภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
บุกมายิงภรรยาภรรยาเนี่ยอยู่นครศรีธรรมราช

ผู้ก่อเหตุพยายามจะตามทุกอย่างสุดท้ายเนี่ยบุกมายิงเขาตาย
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็อยู่ตรงนั้นวิ่งหนี
รถก็คือแฟนนุ่มของลูกสาว ก็ต้องขับรถหนีออกไปครับ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะยังจับคนร้ายไม่ได้
ยังจับในพงศ์ผู้ก่อเหตุไม่ได้เลยต้องตามเรื่องนี้ต่อ
ในพงศ์ผู้ก่อเหตุก็คือนายสถาพรขาวเผือกอายุหกสิบนะคะ
ก่อเหตุตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้
เราเล่าเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานให้ดูภาพเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้คือภาพตอนที่ก่อเหตุแล้วก็พยายามจะหลบหนี
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่ในพงศ์ผู้ก่อเหตุ
เดินเข้าคอนโดก่อนจะก่อเหตุนะคะภาพนี้ค่ะ
เขาทำตัวเหมือนกับจะเข้าไปหาลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดทั่วไป
เดินเหลียบไปเรื่อยเดินไปด้านข้างคอนโดแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็คือไปก่อเหตุยิงนางครองกมลผู้เสียชีวิต
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นข่าวนี้
แล้วภาพก็เห็นทุกอย่างเลยว่าก่อเหตุลักษณะไหนยังไง
อันนี้คือรถที่ผู้เสียชีวิตนั่งมากับลูกสาวและแฟนนุ่มของลูกสาวนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตลงจากรถมาพร้อมทั้งลูกสาวด้วย
แฟนนุ่มก็พยายามจะถอยเข้าจอด
จังหวะที่ผู้เสียชีวิตยืนอยู่กับลูกสาวนั่นแหละค่ะตัว
ในพงศ์ผู้ก่อเหตุโอ้โหถือปืนเข้ามาเลย
เดินมา แล้วยิงไปนัดหนึ่งเหมือนกระสุนมันด้านกระสุนไม่ออก
เขาก็เลยวิ่งหนีกันผู้เสียชีวิตวิ่งไปทาง
ลูกสาววิ่งไปทางเขาไปยิงผู้เสียชีวิตซ้ำ
ก็คือนางครองกมลลูกสาวก็วิ่งหนีขึ้นไปด้านบน
แฟนนุ่มก็ของลูกสาวก็ยังอยู่ในรถก็ขับรถหนีไป
ผู้ก่อเหตุมีวิ่งตามด้วยอะค่ะ นี่นะคะแบบนี้
ทีนี้ค่ะมันก็จะมีภาพในลักษณะที่ว่า
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย เขาออกไปจากคอนโดมิเนียม
ที่เกิดเหตุใช่ไหมคะแล้วไปเดินแถวแถวร้านสะดวกซื้อ
เขาก็หนีออกไปอะค่ะพอออกไปจากคอนโดนี้แล้วเนี่ย
ไปเดินอยู่แบบนี้ แล้วเหมือนเขาล้วงกระเป๋าอยู่ด้วย
คงจะเก็บปืนเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านขวานะคะ
ทีมข่าวของเราได้เบาะแสตัวในพงศ์ผู้ต้องหามาเพิ่มค่ะ
คือเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพ
ช่วงที่เขาสะพายกระเป๋าออกมายืน
ปากซอยทางเข้านี่นี่ภาพนี้นะคะทางเข้าโรงแรมแล้วก็เดินเลาะริมถนน
ผ่านบ้านหลังนี้ไปใส่เสื้อสีน้ำเงินหน้ากากอนามัยสีขาวสะพายกระเป๋าเป้สีดำยืนรอรถอยู่หน้าร้านนี้เป็นสิบนาที

คือมันจะมีกล้องอีกตัวนึง

ทุ่มยี่สิบสี่นาทีบันทึกภาพภาพนี้
เขาเดินผ่านหน้าร้านไปเห็นไหมคะ ครับ

จะเห็นแค่ขาของในพงศ์เดินไป
เหมือนเดินไปเดินมารอรถแท็กซี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
แหล่งข่าวในพื้นที่คนนึงให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าช่วงที่เขายืนหลบฝนเรียกรถ
ตอนนั้นดูเขาวิตกกังวลยืนคุยโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา
เรียกแท็กซี่แต่แท็กซี่ไม่จอดรับค่ะ
รู้สึกได้ว่าเขาแบบโลกเขาเดินอยู่หลังหนูประมาณสองสามรอบอะ
ใช่ มีการคุยโทรศัพท์ใช่ค่ะเขาคุยโทรศัพท์เขาแบบเหมือนกับซุบซิบคุยโทรศัพท์แหละคือเขาอยู่ข้างหลังหนูไง
หนูก็ได้ยินเสียงแล้วหนูก็หันไปดูเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างนี้
คือหนูหันไปดูประมาณสองรอบได้อะเขาก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่อยู่กับหลังหนูอะค่ะ
ใช่ก็ตกใจแล้วก็กลัวกลัวอยู่เพราะว่าเหมือนเหมือนอยู่เขาอยู่ข้างหลังหนู
หนูก็เลยกลัวว่าอะไรวะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
พอตก มากลางคืนอีกทีนึงอ๋อ ว่าเขาเป็นแบบเป็นมาทำทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าช่วงหลังก่อเหตุน่ะนะคะในพงศ์ผู้ก่อเหตุนั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรมที่พักที่เขาเช่าอยู่
ครับ แท็กซี่จอดเลยโรงแรมไปหน่อย พอไปตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่า เขาลงจากแท็กซี่
แล้วก็เข้าไปเก็บของที่โรงแรม แล้วก็ไปแวะซื้อหน้ากากอนามัยที่ร้านขายของชำ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพช่วงที่ในพงศ์ไปยืนหน้าร้าน ล้วงเงินเหรียญออกมาจากกระเป๋านับเงินจ่าย
ในร้านก็เหมือนกับบอกว่าไม่เป็นไรให้หน้ากากอนามัยกับในพงไปในพงก็ขอบคุณยกมือไหว้
ภาพตรงเนี้ยไปซื้อหน้ากากอนามัย นี่นะคะ
ก็จะเป็นเบาะแสนะคะเพราะว่ายังจับในพงษ์ไม่ได้อะ ครับ
เช้าวันนี้ค่ะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งประชุมร่วมกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสนห้วยขวางเพื่อเร่งรัดติดตามคดี
รองผู้กำกับการสนห้วยขวางบอกว่าเมื่อวานนี้ศาลอนุมัติออกหมายจับในพงศ์ผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้ว อืม
ตำรวจก็ได้เรียกพยานทั้งคนขับแท็กซี่ทั้งใครก็ตามที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาพูดคุยสอบปากคำเบื้องต้นนะคะ
ออกหมายจับเรียบร้อยในพงหน้าตาเป็นแบบนี้คือในพงเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเพื่อนแถวรามคำแหง
แล้วค่ำเมื่อวานนั่งรถสาธารณะออกจากกรุงเทพไปแล้ว วันนี้มีข้อมูลในลักษณะที่ว่าในพงษ์มุ่งหน้าลงใต้
หนีไปคนเดียวตอนนี้ประสานญาติให้ช่วยตามตัวในพงศ์เพื่อให้ในพงศ์มอบตัวนะคะ
เราให้เห็นภาพหน้าตาของในพงษ์ชัดเจนเลยก็เพราะว่าตำรวจฝากบอกว่าใครพบเห็นให้รีบบอกตำรวจ
เพราะถือเป็นบุคคลอันตราย เขาก่อเหตุด้วยการใช้ปืนใช่ไหมคะ
หมายความว่าเขาหนีไปทั้งทั้งที่เขามีปืนแล้วตราบใดที่ยังจับตัวเขาไม่ได้
เขาเป็นบุคคลอันตรายค่ะตอนนี้ วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณกรองขมลผู้เสียชีวิต
ที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช ก็เป็นบ้านชั้นเดียวแบ่งเป็นโซนบ้านพักกับห้องคาราโอเกะ
มีการปรับปรุงบ้านให้เป็นคาเฟ่ ก็มีจุดที่ไฟไหม้อยู่ด้วยนะคะ
เข้าของเครื่องใช้ไฟไหม้เสียหายพี่ชายผู้เสียชีวิตเป็นคนที่มาช่วยดับไฟ
ชื่อว่านายจิรพันธ์เล่าให้ฟังว่าก็เนี่ยไอ้ที่ไฟไหม้เนี่ยผู้ก่อเหตุมาเผา
ช่วงเที่ยงคืนสามสิบกันยายน นายจิรพันธ์พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่ากำลังนอนอยู่
แมวที่เลี้ยงไว้วิ่งมาชนบานเกล็ดที่ห้องนอนก็เลยตกใจตื่น
ผู้ก่อเหตุแบบโอ้โหท่าทางลุกลี้ลุกลนรีบหนีไปแต่เห็นไฟกำลังไหม้อะ
ก็เลยรีบเอาน้ำไปฉีดเพื่อที่จะดับไฟแล้วชาวบ้านก็มาช่วยค่ะ
เนี่ยไปเผาเขาก่อนเผาบ้านเขาก่อน ทีมข่าวก็ไปที่วัดควรสมบูรณ์
ที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชเป็นสถานที่จัดงานศพของคุณกรองครอง
กมลผู้เสียชีวิตนะคะบรรยากาศเศร้าค่ะช่วงที่จัดงาน
ก็มีตำรวจมาดูแลความปลอดภัยด้วย ก็มีคนให้ข้อมูลว่าตัวในพงศ์เนี่ย
ทะเลาะทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิตบ่อย จนเธอต้องหนีไปอยู่กับลูกที่กรุงเทพครับ
แล้วก็เหมือนกับตัวในพงศ์มีหนี้สินเยอะอะค่ะมีปัญหาเรื่องเงิน
ญาติของในพงศ์อ้างว่าตัวผู้เสียชีวิตยืมเงินไปสามล้านอะ
ไม่จริงนะคะไม่จริงก่อนหน้านี้ในพงศ์ต่างหากล่ะมายืมเงินผู้เสียชีวิตห้าหมื่น
ผู้เสียชีวิตไม่ให้ก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ในพงศ์โกรธแค้นหรือเปล่า
ฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ อยู่ด้วยกันมาทำร้ายร่างกายแล้วก็ขัดแย้งเรื่อง เงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนที่เหมือนที่ฝั่งญาติเขาให้การมาว่าทางน้าสาวได้เอาเงินหนีไปสามล้านบาทอันนี้ไม่จริงค่ะ
เขาจะถามตลอดว่าเงินทำบุญได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่จะถามเฉพาะแต่เรื่องเงิน
คุณฆ่าเขาเขาฆ่าเขาทำไมทำไมไม่พูดกันเขาก็มีลูกที่ต้องรับผิดชอบ ใช่อะค่ะ
เขาก็ต้องมีพี่น้องไม่จำเป็นที่ต้องมาฆ่ากันตาย ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญเป็นคลิปเสียงของผู้เสียชีวิตคุยกับญาติคนนึงค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นการระบายความเครียดพูดในธรรมนองที่ว่าตัวผู้ก่อเหตุ
อยากให้ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยอยากได้คืนไปอยากได้แบบเหมือนง้ออะ
อยากได้กลับคืนไป แต่เธอไม่กลับไปแน่
เพราะผู้ก่อเหตุดูเหมือนคนไม่ปกติเธอกลัวมากเธอรู้สึกว่าอันตรายมาก
แล้วก็บางช่วงบางตอนเหมือนเธอพูดในลักษณะที่ว่าในพงศ์เป็นหนี้ตั้งห้าล้านน่ะนะคะ
แล้วเธอก็มารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่แค่ห้าล้านหรือเปล่ามันอาจจะถึงยี่สิบล้านเลยด้วยซ้ำ
บ้านของผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับถูกยึดอะไรแบบนี้

ที่ว่าที่ว่าตำรวจไปตามเจอนะเออเออเขาไปเจอคราบน้ำมันเขาไปเจอรอยดินที่ว่าที่โคลนที่เขาวิ่งกันหลังบ้านนั้น ไปเจอแล้วมันตรงกับที่เกิดเหตุ ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุด้วยค่ะที่ป่าพยอมพัทลุง
เป็นอาคารสองชั้นเปิดเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ก็ปิดเงียบ
ติดป้ายประกาศขายด้วยอะค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าร้านนี้ปิดมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว
เพิ่งติดประกาศขายเมื่อสามวันก่อนนี้เอง ครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของในพงศ์เลยนะคะ ก็จะเลยได้ข้อมูลมาว่าแม่ของในพ
งผู้ก่อเหตุเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยแค่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งได้อะค่ะ
ญาติของผู้ก่อเหตุก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันก็บอกว่าครอบครัวก็เพิ่งสูญเสีย
ก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไป แต่ก็ยังจับตัวไม่ได้นะคะ ครับ
อ่า ท่านผู้ชมครับดูเหตุ